สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมี่นะคะ

ค่ะ เซอร์ไพรส์มากว่านี่เพิ่งย้ายค่ายเลย

ไงมาไงถึงได้มาอยู่ค่ายนี้คะ
ก็จริงแล้วก็เป็นพี่น้องเราเนาะที่อยู่อยู่
ชุดแรกที่เขาออกมาเรียกว่ามาสร้างบ้านใหม่อยู่แล้ว

ใช่เอาง่ายอย่างพี่เบียร์

คนก็จะมีคำถามว่าทำไมไม่ตอบ

ก็อยากหาประสบการณ์ใหม่ด้วยครับ
ก็มีการโยกย้ายอยู่ข้างใน บ่อยครั้งพอสมควร
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
เราจะมีผู้บริหารเป็นนักแต่งเพลง
ก็คือพี่เบียร์ก็เป็นการเอ่อ

หรือว่าจะเป็นนักธุรกิจ ครับ ซึ่งมาอยู่ค่าย
พี่เบียร์ก็ทำเพลงเองเหมือนเดิมป่ะคะ
ใช่ครับผมทำเนื้อร้องทำนอง
แล้วก็นั่นแหละครับเหมือนกลับมาหาครูเพลง

แต่ว่าอย่างเพลงซิงเกิ้ลแรกกับค่ายใหม่ก็ชื่อเพลง
ซึ่งแน่นอนมันก็จะเป็นสไตล์แบบซินซินโคนิคหน่อย
ใช่ก็เราคิดว่าเอาสองอย่างมาประกอบกัน
ก็จะพูดอย่างนั้นก็พูดยาก
เพราะจริงแล้วมันเป็น แปดสิบ กับ หกสิบ มากกว่า
คนที่เขียนกอง อ่าเม็ดแรกเนี่ยที่นั่งคุยกัน

เป็นเครื่องดนตรีที่ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้

ครับ ก็เพิ่งปล่อยเลยไหมคะหรือว่า
เพิ่งปล่อยครับได้หนึ่งอาทิตย์

แล้วก็ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงเสี่ยวจาก

ทาง YouTube แล้วก็ทุกช่องทางครับ
เนื้อหาเพลงถ้าฟังเมื่อสักครู่ก็แบบ

มันเป็นรอรอมันเป็นผู้แพ้มากกว่า
แต่ว่าคือความตั้งใจของชุดนี้ก็คือ
มันจะไม่เป็นอารมณ์เราจะหยิบความรู้สึกจากคนอื่นมาเขียน
ซะเยอะมันก็เราคิดว่าอันเนี้ยมันเป็น
ทุกคนเคยเป็นผู้รอและเคยเป็นผู้แพ้

เราเลยแบบลองคิดถึงในมุมที่เป็นคนส่วนมากครับผม
มันไม่มีตอนจบนะมันเป็นจีบนะ
จริง ๆ ต้นเริ่มอะมันมาจาก mini heart
ต้นคิดเราคิดว่าคำว่า mini heart
เราจะเรียกว่าอะไรอะเด็กๆเขาเรียกหัวใจเล็ก เวลาเขาแบบบอกให้เด็กถ่ายรูป
แต่เราแบบเออมันคือเสี้ยวหนึ่งของใจ

เสี่ยวเพราะว่าเออมันเสียดสีนิดนึงเหมือนแบบ mini heart

ก็คือเหมือนคนมีความรักมันจะทำอะไรที่เสี่ยวขึ้นโดยปกติ
โดยที่ตัวเองไม่รู้หรอกคนที่เขามีความรักอยู่
หรือว่าอีกในหนึ่งในภาษาก็คือเสี่ยวมันก็คือเพื่อนรัก

รุปเลยนะคะ ว่าตอนนี้โสดหรือกลับไปคืนดีหรือยังไงเนี่ยมันหลายเรื่องมาก ตะล่อมเรานานมากเลยอะหล่อ หล่อตอนเราเข้ามาละ อะเข้าเพลงเข้า เพลง อะอะไซก่อนค่ะไซนี่กลับมาคืนดีกันไหมคะจะมีสามคำถามไซคืนดีกันคะ ไม่ครับไม่ได้คืนดีครับ ก็ ไม่คืนดี เป็นเพื่อน กันเห็นไซเขา
ชี้แจงในไอจีอยู่ ใช่ ก็จริงๆแล้วก็ ลองกลับมาลองดูกันครับ
แต่ว่าก็อย่างที่ซายบอกเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันน่าจะอีกสักระยะหนึ่ง
แต่ว่ามันอะไรที่มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความหวังดี

เห็นใจเขาอธิบายด้วยบอกว่าเขาเข้าใจผิดเรื่องมือที่๓
ที่ทำให้เอมมี่แบบโดนด่า

จริงๆฮะแต่ว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่าการลงรูปการอะไรอย่างนั้น ด้วย
แล้วก็ เราก็ไม่ได้ออกมาแก้อะไร เพราะว่า เราคิดว่า

ข่าวดีกว่าตอบไม่แทน ไง เหนื่อยใจใช่ ใช่เออ
มันเหนื่อยจังแบบเออต้องมาอธิบายอีกเหรอ
นี่ขนาดแบบเออไม่ได้ทำอะไร
ก็ล่าสุดหลายคนก็ลุ้นให้คืนดีกับไอด้ามีความเป็นไปได้ไหมคะ

ก็ มีความ ไม่ไม่เรียกว่ากลับมาเข้มข้นเรื่องในเรื่องของ ลูกมากกว่า
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเข้าป๑ด้วยครับ
ก็มันต้องคิดในระยะยาวเนอะที่อยู่บวกกับที่เรียนการไปรับไปส่ง
ก็คือเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นมากกว่า
แต่ว่าก็ผมว่าเป็นระยะเป็นเพื่อนเท่านี้ก็ดูแลกันไปยาวครับ

แต่ว่าโสด อะแต่ผมมาอีกรอบหนึ่งผมแต่งงานเลยอะ

แต่ว่าเราก็เป็นเอมมี่เหมือนเดิมเนาะ
คิดไหมคะว่าแบบคือเราอาจจะมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี
แต่ไม่ประสบความเสร็จเรื่องความรักเลยอะไรอย่างนี้

คิดว่างานหรืองานหรือความรักดีกว่า

เจมมี่หล่อไงอาจจะมีแบบสาวมาเยอะ โอ้ย เราตัว ตัว

กลัวกลัวในเรื่องของการเปิดความสัมพันธ์ที่จะเต็มร้อยหรือว่าอะไรอย่างนั้น

ความรักที่ดีและการงานที่ดีน่าจะอยู่คู่กันได้เนอะ
สัมภาษณ์วันนี้ก็คือโสดอยู่นะคะ

ในบทละครแห่งความรัก
ของเธอ ฉันเป็น
แค่เพียงตัวประกอบ ในป
ฏิทินที่ขีดเขียน
หัวใจ นั้นเป็น
หนึ่งวันที่

ไป เป็นคนที่หัวใจ

มากยิ่งฝัน

ก็เหมือนมันยังไกล
ออกไปจากหัวใจ
เธอโอ้ หากเพียงแค่
เธอหันมองสักหน่อย อย่า
น้อย แต่งใจ

เสี้ยวหนึ่งส่ง มา

ไหนจะขอเฝ้ารอ

ใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ